นี่แหละชุดนี้แหละ

ตอนหกโมงสิบห้าครับ โอ้ หกโมงสิบห้าเนาะ โอเค นี่

ผมย้อนดูแล้วจนถึงตั้งแต่มันเข้าไป